คุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าตัวใหญ่มากฉลามวานเคยเห็นไหมคะ
เห็นไหมฉลามวานตัวใหญ่มากนะคะนี่เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าท้องทะเลไทยเนี่ย
ยังคงอุดมสมบูรณ์นะคะใครเป็นคนเจอเจอที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวบอก
แต่ว่าไปดูคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็แบบอดชื่นใจไม่ได้อะค่ะ

คนที่ถ่ายคลิปมาได้บอกว่าโอ้โหเป็นบุญตามากนะคะ
เราเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะพี่เบิร์ตเคยเห็นไหม
ไม่เคยไม่ เคยเห็น แบบว่าจะจะกับตาแบบนี้เป็นๆแบบเนี้ย

เห็นไหมน้อยคนนะคะที่จะได้มีบุญได้เห็นมาอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ

อาจารย์ทรธรรมรงนาราสวัสดิ์นะคะ
นาวาสวัสดิ์ค่ะเป็นรองคณบดี
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
นำคลิปฉลามวานตัวใหญ่กำลังว่ายน้ำ
ใกล้กับแท่นขุดเจาะการ์ดธรรมชาติในอ่าวไทยค่ะ
มาโพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่า
ขณะที่เจ้าหน้าที่ของปตทสพกำลังทำงานอยู่บนแท่นอาทิตย์

อยู่ใจกลางอ่าวไทยห่างจากฝั่งไปสักประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร
ก็เห็นฉลามวานตัวใหญ่มากนี่แหละค่ะ
โผล่ขึ้นมาทักทายเหมือนกับว่ามันชวนพี่ให้ลองมาเล่นน้ำด้วยกันไหม

แล้วมีตัวเล็กไหว้เข้ามาอีกตัวหนึ่งข้าง
ถ้าเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวจะเห็นชัดว่ามี เห็นไหม ลูก เออเออเออ เออเออ
หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ นี่ นี่นี่ นั่นสิฮะ นี่แหละ คนที่ นี่นี่
บนเนี่ยเออ เขาเห็นเขาก็

นะเราเห็นขนาดผ่านหน้าจอเรายังตื่นเต้นเลยอะ คนที่ เขาอยู่ในสถานที่จริงเขาคงตื่นเต้นยิ่งกว่านะคะ ใช่ นะคะแล้วคนที่ถ่ายคลิปได้ก็เลยส่งคลิปนี้ค่ะมาให้ทางคณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเก็บไว้เป็นข้อมูลการพบสัตว์ทะเลหายากที่พบตามแท่นขุดเจาะต่างๆเพื่อใจเป็นข้อมูเออเอออันนี้เห็นชัด นี่เห็นไหม เราก็ตื่นเต้น ลทางสมุทรศาสตร์แล้วก็ยังเป็นการยืนยันว่าท้องทะเลในอ่าวไทร
อ่าวไทยยังคงอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ